ร้องได้ให้ล้าน

ทนสู้งาน
เก็บกรรมเพิ่มสิเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอย
จะนำรอยยิ้มไป กราบแม่
นี่เป็นเพลงแรกของน้องน้ำเพชรนะครับ
ไม่แฉะมากนะเพชรแห่งนี้นะฮะ
รู้สึกว่ายังมีเปียกเลยลูก
น้ำเพชรเกือบไม่รอดแน่คอแห้งใช่ไหม มัน

ตอนนี้จบลงไปแล้วเหลือแต่การตัดสินเท่านั้นเองนะครับ

ถ้าได้เพลงนี้เพลงแรก
จะมีเงินไปใช้หนี้ให้กับคุณแม่ยุภาทันที

เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

และน้องน้ำเพชรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท น้องน้ำ

ให้ล้าน

ไม่ต้องร้อง จะตาย เยี่ยมมากสำเร็จ ยอด

เหงื่อออกมือเลยร้องได้ครับถูกต้องทุกคำครับ

ปลดล็อกเรื่องหนี้ของแม่ไปที่เรียบร้อยแล้ว

จากบทเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ
เพื่อแม่แพ้ก็ได้
น้ำเพชรปกติเวลาไปปั่นจักรยานไปส่งผ้า
ได้ตังค์ก็คือได้ติ๊บ ค่ะ มากสุดได้กี่บาท ด้วย
บ้างสุดได้สองร้อยค่ะ โอ้แต่คนแถวบ้านก็ใจดีนะเนี่ย
ให้ติ๊บต้องสองร้อยเนอะ ที่เห็นในภาพชีวิตนี่
เหมือนพวกกายกรรมเปียงยางเลยนะคือขี่จักรยานมือหนึ่งจับแฮนด์
สิบขวบเองครับอีกมือหนึ่งถือผ้าทั้งหมด
เคยล้มไหมน้ำเพชร ไปฝึกฝึกยังไง ไม่เคยค่ะ เพราะตอนเด็กๆก็
หนูขี่จักรยานเล่นค่ะ แล้วหนูเห็นพ่อเขาชอบขี่ขับมอเตอร์ไซค์ปล่อยมือค่ะ
ก็เลยขี่ไปก็หัดหัดทำมือ ใช่ค่ะ หัดปล่อยมือข้างหนึ่ง
คิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะมาเป็นประโยชน์ในการไปส่งผ้าให้แม่

รายได้เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงหมื่นนะคะ

น้อยที่สุดก็หก
ค่าเช่าบ้านเดือนเท่าไหร่คะ สามพัน
อันนี้รวมค่าน้ำค่าไฟยังยังค่ะ

ค่าน้ำค่าไฟก็อะเต็มที่เลยเอาเจ็ดแปดร้อย
ค่ะ เดือนหนึ่งก็สามพันสี่พัน
รายจ่ายรีดผ้าตัวละห้าบาท
เป็นงานที่ต้องใช้มือหนักมาก
ถามคุณแม่ดีกว่าว่าคุณแม่ป่วยเป็นอะไรบ้างตอนนี้
ไม่เคยวัดไม่เคยไปตรวจค่ะแต่ว่าแม่เวียนหัวบ่อยอยู่
อยู่กินอิ่มหรือว่ามันเหมือนสุขสบายทุกอย่าง
กินอิ่มใหม่ๆก็เป็นลมชอบเป็นลม
ก็คือไม่เคยไปหาหมอเป็นเรื่องเป็นราวตรวจเลือด

วัดความดันเคยไหมครับ ไม่เคย

อันนี้น่าจะเป็นความดันที่ที่มึนหัว
แล้วมือมีปัญหาบ้างไหมครับเพราะว่ารีดผ้านี่มันใช้ ค่ะมัน
มันมันปวดมันเมื่อยบีบจนช้ำเนี่ยเนี่ยช้ำเนี่ย
เลิกงานแล้วนอนตื่นเช้าขึ้นมามันกำไม่ได้ค่ะ
มันกำไม่ได้คือแรงคือคือมันปวดค่ะ

มือแม่แม่เขาจะกำไปนานๆนะคะ
แล้วตรงนี้มันจะบีบมันจะแข็งค่ะ ใช่ไหมตรงนี้มันจะ

แล้วเวลาแม่ปวดมือแม่เคยบ่นให้น้ำเพชรฟังไหม
เขาบอกแม่เขาก็บ่นเป็นพักๆค่ะเขาบอกโอ๊ยปวดจังเลย มานวดให้แม่หน่อย แล้ว

หนูก็จะบีบอย่างนี้ไว้สักพักแล้วก็ค่อยๆกดค่ะ
คุณแม่เป็นบ่อยไหม บ่อยค่ะทุกวันเลยค่ะ
เป็นทุกวัน น้ำเพชรสงสารคุณแม่ไหมคะ?
สงสารมากเลยค่ะ ปลอบใจคุณแม่ไหม

เวลาอยู่บ้านหนูก็บอกว่าแม่สู้นะทำงานให้ดีที่สุด
ถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็พักก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เคยบอกค่ะแต่แม่เขาก็บอกว่าไม่หยุดแม่จะสู้เพื่อลูกไปตลอด
ถ้าเกิดคุณแม่หยุดก็จะไม่มีรายได้เข้ามาที่บ้าน
ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมเรา

เราก็เลยต้องมาช่วยคุณแม่ด้วยทางนี้ใช่ไหม ค่ะ

เพชรคุณแม่ทำงานหนัก
วันนี้แหละนะน้ำเพชรต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
เป็นกำลังให้กับคุณแม่
เพราะว่าตรงนี้เป็นโอกาสแล้วบนเวทีของเรา
มีความสามารถเท่าไหร่ร้องได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี

งั้นเดี๋ยวพี่เป๊กจะให้น้ำเพชรร้องเพลงที่สอง
เพื่อมีเงินเพิ่มขึ้นอีกหน่อยถ้าน้ำเพชรทำได้
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
น้ำเพชรพร้อมจะเล่นเกมอีกรอบนึงหรือยัง

เพลงนี้ทำให้เหมือนเพลงเมื่อสักครู่นี้
ก็คือร้องให้เนื้อถูกต้องหมดเท่านั้น
ก็จะได้สองหมื่นเลยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
ฟังอินโทรไปแล้วเป็นไงบ้าง?
ก็ พอเหมาะกับ

ในใจหนูอะอืมงั้น
ก็ รู้สึกดี

ทวนก่อนไหม เพลงที่ไม่เคยร้อง

ครับ
ตัวช่วยจาก

ลอดทั้งการแข่งขันจะใช้
หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ
โอเค ดีมาก

ผิดหนึ่งคำก็โอเคไหม ผิดหนึ่งคำค่ะ ผิดหนึ่ง

แผ่นไหนครับ

เอาละแผ่นที่สองนะ

คือ
โอเค
ว
ก็คือร้องให้เหมือนเพลงเมื่อสักครู่นี้

เพื่อไม่เป็นการเสียเวลารายการของเรา

มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่๓

แหม พอจะเห็นรอยยิ้มกันบ้าง
รอยยิ้มแบบนี้คือไหวหรือไม่ไหว

บ้านทุ่งค่ะ เย้ เคยร้องมาก่อนไหม
เคยฟังแต่ไม่เคยร้องค่ะ มาแน่

แต่ว่าดูจากลักษณะการตอบกันดูจะมั่นใจกว่าเพลงที่แล้ว
น้ำเพชรตอนนี้มีสองหมื่นแล้วนะ

ต้องไหวจริงนะ ปากสั่น ต้องไหวนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
ตัวช่วยยังมีอีกสองตัวยังเลือกเปิดได้
ฟังอินโทรเพลงที่สามไปแล้วนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องน้ำเพชรครับจะสู้หรือหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก็ต้องร้องให้ถูกต้องหมดทุกคำนะครับก็จะได้สี่หมื่นบาท
สู้ค่ะขอให้มีสมาธิค่ะทำให้ได้ค่ะ
เพื่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงหน้าค่ะครับ
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับสู้ค่ะ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวง ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขี
ท้อเราเศร้าอยู่คนเดียวเขารอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครั้ง
อยู่ไหนคนเคยจบตา
มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา

ยิ่งรอยิ่งคอยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนนางคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน